คุณผู้ชมคะวันนี้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ย้ำถึงการประสบความสำเร็จนะคะ
พร้อมกับส่งมอบให้สหรัฐอเมริกานั้นเป็นเจ้าภาพต่อในปีหน้า
จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันค่ะ
กับคุณทัศนัยโคตรทองรายงานสดเข้ามาค่ะ
ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจบลงไปแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ
โดยประเทศไทยประกาศให้ความร่วมมือกับผู้นำทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนะครับ
ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี รวมทั้งเรื่องของความมั่นคงด้วยครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
โดยแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณยังหาที่สุดมีได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ณพระที่นั่งจักรีมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังเมื่อค่ำวันนี้
นำมาซึ่งความปราบปลื้มปิติแก่คณะผู้เข้าร่วมประชุมและคนไทยทุกคน
ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้จบลงไปแล้วด้วยความสำเร็จของประเทศไทยอย่างงดงาม
ภายใต้หัวข้อหลักหัวข้อหลักของเรื่องนี้ครับคือเป็นการเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลนะครับ
และเชื่อว่าสหรัฐนั้นจะสานต่อส่งเสริมการเติบโตอย่างครอบคลุมและยั่งยืนของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกต่อไปครับ
ท่านตอบว่าไม่เหนื่อยครับและในส่วนของการถามว่าจะมีการตรวจสอบเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มต่างๆ
หลังจากนี้หรือไม่ท่านก็ตอบว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกันต่อครับหลังจากนั้นท่านก็เดินออกไปโดยไม่ให้สื่อต่างชาติได้ซักถามคำถามคำตอบแต่อย่างใดครับ
ขอบคุณคุณทัศนัยนะคะ ก็ปิดฉากลงไปอย่างเรียบร้อยท่ามกลางความประทับใจของผู้นำทั่วโลกที่มายังเมืองไทย
ถูกต้องครับเอาส่งไม้ต่อแล้วเรียบร้อยปีหน้า สองพันยี่สิบสาม เป็นสหรัฐอเมริกานะครับ มีควันหลงครับ
ฮือฮามาก ใช่ค่ะราชดำเนิน ฮือฮาก่อนอันนี้ก็ไปดูมวยใช่ไหมครับ แล้วก็ไปดูงานศิลปะที่ศูนย์ศิลปะมูลนิธิจิมทอมสันกรุงเทพ ค่ะ
ล่าสุดไปเดินสตรีทฟู้ดแถวแถวเยาวราช แล้วไปกินอาหารจีน โอ้โห ร้านชื่อดัง
ร้านนี้อร่อยมากด้วย มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ ดูบางช่วงบางตอนครับ
เขาได้เอามาโพสต์เอาไว้ แล้วก็มีการแชร์ช่วงวินาทีที่นายเอ็มมานูเอลมาครงเนี่ย
เป็นประธานธิบดีของฝรั่งเศสแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลความปลอดภัย
ซึ่งจุดนี้ก็แน่นอนมีชื่อเสียงอยู่แล้วหลายคนก็อยากจะไปชิมอาหารจีนที่นั่น
แล้วก็ไปสัมผัสวัฒนธรรมแบบไชน่าทาวน์ก็จะเห็นมีทั้งป้ายชื่อของร้านทองก็มี
ร้านอาหารจีนก็มีเนี่ยนะฮะสีหน้าสีตาของผู้นำฝรั่งเศสก็แช่มชื่นนะครับ
โอ้โหคนแถวนั้นก็ตกใจตื่นเต้นด้วยก็ถ่ายคลิปถ่ายภาพกันเอาไว้จำนวนมากเลย
อ้าวจากคลิปจากผู้ใช้ ติ๊กต็อก คราวนี้เดี๋ยวไปที่โพสต์ของคุณวรวรรณธาราภูมิครับ
โพสต์นี้ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารบรจบัวหลวงจำกัดนะครับ
คุณวรวรรณเนี่ยมีการโพสต์ภาพใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่า
คือผู้นำฝรั่งเศสแวะร้านอาหารดังย่านเยาวราชนะ
แล้วก็มีการถ่ายภาพกับทีมงานของร้าน
นี่นะฮะสีหน้าสีตาทุกคนคือยิ้มไปหมดเลยอะ
ดีใจนะ เนี่ยค่ะพนักงานในร้านนะคะ ดูสิครับนี่เห็นไหม
มีแต่รอยยิ้มแล้ว ก็มีข้อความแคปชั่นโพสต์นะครับ ค่ะ
บอกว่านี่คือฟรีพรีเซนเตอร์ของเราที่ได้ในงานเอเป็ก
เอ็มมานูเอลมาครอง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส
ที่สุดแล้วนะ แอบย่องไปทัวร์เยาวราชตอนดึก
แล้วก็ทานอาหารเรื่องชื่อที่ร้านคั่วเซ่งหง
คือร้านนี้เหมือนกับเป็นเหลาแล้วก็จะมีอาหารรสชาติหลากหลาย
ติ่มซำเขาก็มีนะครับอ้าวไปที่เยาวราชไม่พอ
เอ็มมานูเอลมาครองไปเยี่ยมชมวัดโพครับ
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามครับ นี่นะฮะ ค่ะ
ทางด้านของพระเทพวัชราจารย์หรือว่าเจ้าคุณเทียบ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพนำชมด้วยตัวเองเลยครับ
นอกจากนี้เจ้าคุณเทียบบอกว่านายมาครองเขาประทับใจมากนะ
เขาได้ไปเห็นพระนอนองค์ใหญ่เลยอะเขาบอกไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
พระนอนที่สวยงามขนาดนี้คือภาพนี้นะครับ
และยังประทับใจว่าการเดินทางมาเมืองไทยในครั้งนี้
เห็นเอกลักษณ์ไทยหลายต่อหลายอย่าง
แล้วก็มีเขาเรียกอะไรเนี่ยฮะบริเวณฝ่าพระบาทที่จะมีรูปอะไรต่างๆเนี่ย
เขาประทับใจและตื่นตาตื่นใจมากนะครับ
และพี่อุ๋ยคุณผู้ชมครับ เจ้าคุณเทียบ ค่ะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพบอกว่ามันมีเรื่องบางอย่างไม่น่าเชื่อ
มันบังเอิญตรงกันพอดีเลย
พฤศจิกายนปี ห้าห้า ย้อนกลับไปอะฮะ
ปี ห้าสิบห้า นายบารักโอบามา ผู้นำอเมริกาในยุคนั้นสมัยนั้น
ดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่สองมาเยี่ยมชมวัดโพ
แล้ว สิบแปด พฤศจิกายนปี หกห